ที่จะชิงโคต้าไปแข่งขันโอลิมปิกเกมส์
ญี่ปุ่นนั้นก็มีการประกาศแต่งตั้งกุญสืออย่างเป็นทางการ
ครับ กุญสือคนนั้นนะครับในโซเชียลมีเดียหลายคนก็ทราบกันอยู่แล้ว
ครับปรากฏตัวอย่างเป็นทางการ

คุ้นเคยกับบอลไทยในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาครับ
เป็นโค้ชชาวบราซิลนะครับ
จะเข้ามาทำทีมแทนที่ของโค้ชโย่งวรุษศรีมาคะครับ
เป็นรายการคัดเลือกหาทีมไปเล่นโอลิมปิกเกมส
ในปี สองพันยี่สิบ ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ

เคยผ่านงานด้านเยาวชนกับสโมสรในบราซิล
อย่างฟูมิเนเซและอินเตอร์นาเซียลนา

ก่อนจะมารับงานคุมทีมชุดใหญ่

กับอาวาดะของสหรัฐอรับอิมิเรต
แล้วก็พาทีมเข้าถึงรอบรองชนะเลิศของ

เริ่มต้นนะครับในปี สองพันสิบสี่ กับบุรีรัมยูเนเต็ด

ซึ่งเจ้าตัวนั้นประสบความสำเร็จอย่างสูงครับ
เมื่อพาอดีตต้นสังกัดทั้งสองสโมสร
คว้าแชมป์รวมกันสิบสองรายการในระยะเวลาสี่ปีครึ่ง

แล้วก็เคยเป็นผู้ช่วยทีมชาติเกาหลีใต้มาแล้วด้วยนะครับ

ก็บอกนะครับว่าหลังจากกามาได้ประกาศ

ก็มีนักเตะบางคนปฏิเสธที่จะมารับใช้ทีมชาติ
ซึ่งถือว่าเป็นทัศนคติที่ไม่ดี

ส่วนกามาก็ชี้แจงนะครับเรื่องนี้ว่าที่บราซิล

แต่จะขอคุยเป็นการส่วนตัวกับนักเตะก่อน
ว่าสาเหตุที่แท้จริงของการถอนตัวนั้นคืออะไรครับ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ได้มอบหน้าที่
ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีให้อเล็กซานเดอร์กามาเป็นผู้รับผิดชอบ
โดยเรามีข้อตกลงกันว่าในช่วงระยะเวลานี้
โค้ชกามาจะต้องทำหน้าที่เป็นโค้ช
และที่สำคัญจะต้องพาทีมชาติไทย
ไปสู่การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ไปครั้งนี้ทีมก็ไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่ามีนักเตะไทยบางคนปฏิเสธการเดินทางร่วมไปในครั้งนี้
ก็เป็นที่น่าเสียใจนะครับที่
ที่นักฟุตบอลไทยบางคนมีความรู้สึกหรือไม่มีความรู้สึกภาคภูมิใจ
ในการที่จะทำหน้าที่รับใช้ประเทศชาติ
ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่า นักฟุตบอลไทยหรือ นักกีฬาไทยเนี่ย

กติบ้างนะครับ เน้นย้ำอีกครั้งนะครับ
นาเมนต์ที่เราพูดถึงกันที่ประเทศจีนเนี่ย
พฤศจิกายนนี้นั่นก็คือรายการสี่เศร้าที่เป็นบททดสอบแรกของกามาในนามทีมชาติครับ